มาดูเรื่องต่อไปคุณผู้ชมไอ้ทองคำเนี่ยกว่าจะเก็บเงินซื้อแต่ละบาทมันก็หลายบาท
หมื่นปลายสองหมื่นต้นนะมีคนหนึ่งเขาไปซื้อทองหนึ่งบาทมาเป็นปี
จะมาดูว่าทองที่ใส่อยู่เนี่ยเป็นทองปลอมคุณผู้ชม
ใส่มาเป็นปีแล้วครับนะฮะไปดูฮะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ศรีราชาคุณผู้ชม
นางสาวอาทิตยาเจตภักดีสกุลจริงอายุ สี่สิบเก้า ปีบอกว่า แปด เมษายนเนี่ยสงกรานต์ก่อนสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ย
เธอเนี่ยไปซื้อทองมาเป็นสร้อยทองรูปภัณฑ์ที่ห้างแห่งหนึ่งใจกลางเมืองศรีราชาเลยนะ
วันดังกล่าวทางร้านจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าเป็นจำนวนมาก
มีพนักงานขายทองหลากหลายคนเธอก็เอานำแหวนทองคำมาให้ดูหนึ่งสลึงสองวง
ก็ไปเปลี่ยนเป็นสร้อยสร้อยข้อมือหนึ่งบาท
จากนั้นเนี่ยพอซื้อทองเสร็จกลับบ้านเลย
นำทองไปเก็บไว้อย่างดีแม้แต่คนในบ้านก็ไม่รู้ว่าเธอจะซื้อทองมาและเก็บไว้ที่ไหนนะครับ
แล้วก็เชื่อว่า พนักงานเนี่ยอาจจะอาศัยช่วงคนเยอะเอาทองปลอมใส่ให้เธอแทน นะครับอืม

วันนี้จะใช้ตังค์ใช่ไหมเราซื้อทองมาจากร้านออโรร่า
แล้วทีนี้พอไปขายที่ร้านเขา
ที่ร้านเขาบอกว่าเส้นนี้ของปลอมไม่ใช่ของที่ร้านเขาอะค่ะ

ซื้อมาในใบรับประกันลงแปดเมษา

ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าลายนี้เรียกอะไรลายไหนเรียกอะไร
เขาจะลงไลน์อะไรเราก็ไม่ได้สนใจ
เขาบอกว่าจะเป็นไปได้ยังไงที่พนักงานจะสับเปลี่ยนได้อะไรได้
เราบอกว่าวันนั้นที่เราไปซื้อเป็นวันโปรโมชั่น
หน้าร้านก็คนเยอะในเคาน์เตอร์ก็คนเยอะเดินกันพล่านเลย
ใช่น้ำหนัก สิบห้าจุดสอง เขาชั่งเราก็มองอยู่นะคะ

คือวันที่แปดนะผู้เสียหายไปซื้อทองกับร้านนี้
แล้วล่าสุดเนี่ยเขาต้องการเอาทองเนี่ยไปไปฝากต้องการใช้เงิน
แล้วกลับไปที่ร้านเดิมร้านเดิมบอกว่าไม่ใช่ทองของเขา
เป็นทองปลอมอ้าวคนเสียหายก็บอกว่าอ้าวก็ฉันซื้อที่ร้านนี้
ทำไมกลับมาขายที่เดิมถึงขายไม่ได้นะฮะ
ทีมข่าวก็พยายามขอสัมภาษณ์เจ้าของร้านแต่ถูกปฏิเสธ
บอกแต่เพียงว่าพนักงานขายทองให้กับผู้เสียหายออกไปนานแล้ว

ขณะที่ทางตำรวจชุดสืบสวนตำรวจสถานีตำรวจภูธรศรีราชา
ก็รวบรวมข้อมูลนะเช็คภาพจากกล้องวงจรปิดย้อน
หลังไปถึงเมษายนนู่นนะฮะเพื่อหาหลักฐาน
แล้วก็ต้องการจะคลี่คลายคดีนี้นะครับ
โอ้โหมิจฉาชีพมาทุกรูปแบบจริงใครจะคิดถ้าถ้ามันจริงนะ
พนักงานขายทองเป็นคนเปลี่ยนทองปลอมให้กับลูกค้านี่มันก็น่ากลัวนะ